ตอนที่ทั้งสิบสามชีวิตติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย
แน่นอนว่าภาพต่างก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก

เนี่ยเขาเห็นเด็กคนนึงใส่เสื้อทีมชาติอังกฤษ

เดี๋ยวเขาจะส่งเสื้อมาให้

ใครรู้ที่อยู่บอกเขาหน่อย

เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตอบคลายวอคเกอร์ว่า
ให้ส่งไปที่โรงพยาบาลเชียงรายอะไรแบบนี้นะครับ

นี่คลายวอคเกอร์ฮะ

น้องคนนี้ก็คือน้องพงศ์สมพงษ์ใจวงอายุสิบสามปีนะครับ
ตอนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะครับ
คลายวอคเกอร์เห็นก็เลยส่งมาให้นะฮะ
แต่ที่ส่งมานี่เป็นเสื้อของแฮรี่เคนเหรอ
เบอร์เก้าอะนะนี่นะฮะ

น้องพงศ์ก็ได้เสื้อทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็มีการสอบถามกันว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะได้ไปชมฟุตบอลที่อังกฤษ
แล้วได้ไปเจอกับกัปตันทีมชาติอังกฤษคือแฮรี่เคนด้วย

น้องพงศ์บอกว่าหากไปคนเดียวคงไม่ไป
เพราะว่าถ้าไปต้องไปกับเพื่อนให้ครบทั้งทีมเลยนะฮะทั้ง
สาม คนที่ติดถ้ำหลวงรวมโค้ชเอกด้วย
เนื่องจากทั้งสิบสามคนสัญญาใจกันไว้แล้วว่า
จากนี้ไปถ้าเราไปไหนเราก็ไปด้วยกัน
นะฮะนี่แฮรี่เคนกองหลังทีมชาติอังกฤษ
นะครับก็ส่งเสื้อมาให้ไม่ใช่ คลายวอคเกอร์
ส่งเสื้อของแฮรี่เคนมาให้นะครับ
น้องพงศ์ก็บอกว่าหากเขาโตขึ้น
เขาก็ยังมีความฝันเหมือนเดิมนะ
คืออยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ

รำลึกถึงบุญคุณของหน่วยซิลแล้วก็จ่าแซม
เสียสละชีวิตไปช่วยพวกเขา
ก็ปลื้มใจแทนน้องพงษ์นะ